เคลื่อนไหวของปานเพชรพดุงชัยมวยไทยยิมที่โดนอาวุธศอกของแอนโทนีทีเอฟมวยไทย
นักชกชาวฝรั่งเศสยกที่ห้าขณะที่เหลือเวลาเพียงแค่อ่า
นาทีนิดนะครับก่อนจะล้มศีรษะกระแทกพื้นหมดสติ
ก็รับรายงานจากญาติเจ้าตัวก็พบว่าปานเพชรยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยการใส่เครื่องช่วยหายใจ
ยื้อชีวิตต่อไปแต่ดันมีการโพสต์ภาพและคลิปแสดงความเสียใจ
ต่อการจากไปของปานเพชรเป็นจำนวนมากครอบครัวของปานเพชรก็นำโดยภรรยานะครับ
ก็โพสต์ข้อความขอร้องให้ลบภาพแล้วก็คลิปการไว้อาลัยออกไปเพราะว่ากระทบกับจิตใจของญาติ
และครอบครัวเป็นอย่างมากหากมีความคืบหน้าก็จะอัปเดตอาการผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ของครอบครัวเท่านั้นนะครับ
ส่วนเมื่อวานแอนโทนี่ครับนักมวยชาวฝรั่งเศสแล้วก็หัวหน้าค่ายของเขานะครับ
ได้ไปเยี่ยมปานเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเพื่อร่วมอาชีพไป สองหมื่น บาทนะครับ
ซึ่งหัวหน้าค่ายของแอนโทนี่นะครับคุณวิจักรก็ได้พูดถึงการติดตามข่าวสาร
อาการของปานเพชรอย่างต่อเนื่องรวมถึงพยายามหาช่องทางในการติดต่อไปยังภรรยาของปานเพชร
อย่างไรก็ตามครับแอนโทนีมีอาการซึมเศร้าร้องไห้คนเดียวทุกคนในค่ายก็รู้สึกแย่กับเหตุการณ์นี้
และยังเคยคว้าเหรียญเงินซีเกมที่ฟิลิปปินส์ได้ด้วยนะครับ